โอ้ยพอแล้วลูกพอ เงินสามพันไปไหนเนี่ย

เขาหายไปเลยกับเมียเขา
ส่วนคนเล็กก็เอาหลานมาทิ้งให้ป้าค่ะ
น้องอ้ำพิการออทิติกค่ะ
เขาทำปู่หนักสุดคือ

มันก็จะหมดแล้วเนี่ย ลวก
เกมรับจำนำ
เกมรับจำนำ

โอ้โฮ

โรงรับจำนำสุดหันศาเปิดทำการแล้วครับ
เบนกับพี่เอรอต้อนรับเสมอค่ะ
หากคุณมีเรื่องร้อนใจ หรือใครกำลังร้อนเงิน
หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ

เรื่องราวของผู้จำนำเราในวันนี้นะคะ
ต้องบอกเลยว่ามีปู่กับย่าคู่หนึ่ง
คนเป็นปู่นะคะ ยอมเจ็บตัว
แล้วก็ยอมอดนอนเพื่อหลาน

ยอมออกไปทำงานนอกบ้าน

ถ้าพูดถึงว่าสองชีวิตผู้เท่าผู้แก่อย่างนี้นะ
ทำไมแกต้องลำบากลำบลขนาดนั้นน่ะ
มันเริ่มจากลูกคนโต
ให้คุณย่าไปยืมเงิน
เอามาทำอาชีพของตัวเองไปค้าขาย

ส่วนลูกชายอีกคนนึง
มีครอบครัว มีลูก

ก็เอาลูกที่สำคัญคือพิการ
เอามาฝากไว้กับปู่กับย่าอีก

เรื่องนี้ชื่อว่าหยาดน้ำตาของย่าที่ชื่อคำสงค่ะ
ตัวเองลูกโอ้ย เป็นอะไรเนี่ยเห รอหนูปูปู ปู โอ้โถเบา พอลูกพอนะ พอพอพอ พอนอนนอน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
พอหมอนมามือล้วนๆเลยทีนี้เอ้า

อุ้ย โอ้ยเจ็บมาก
โอ้ย แล้วพ่อแม่น้องอ้ำไปไหนเนี่ยฮะ
ทำไมต้องปล่อยให้แกสองคนมาเลี้ยงแบบนี้เนี่ย
ก็พ่อมันน่ะไปมีเมียใหม่
แม่มันก็ไปมีผัวใหม่
ทิ้งน้องอ้ำไว้เนี่ยให้เลี้ยง

ฉันไม่เห็นในน้องอ้ำเนี่ยจะทำอะไรได้
เอาจริงๆนะทำได้อยู่อย่างเดียว
ก็ทำให้แกกับตาดวงอะเจ็บตัวเปล่าๆ
นี่มาก็ดีแล้ว
น้องอ้ำน่ะสมองเขาพิการ
อย่ามาหวังเลยว่าโตมาเนี่ยเขาจะมาตอบแทนบุญคุณ
หรือเลี้ยงดูแกสองคนมันเป็นไปไม่ได้
แกสองคนเนี่ยจะเจ็บตัวฟรี
ฉันน่ะเลี้ยงหลานด้วยความรัก
ไม่ได้หวังให้มันดูแลหรือทดแทนบุญคุณอะไรหรอก
แค่มันน่ะดูแลตัวเองมันได้อะฉันก็พอใจแล้ว
แล้วมันดูแลตัวเองได้ไหมเนี่ย

หลานฉันมันแรงดี กินก็เก่ง

อยู่บ้านนะลูก
เดี๋ยวเอาเงินไปซื้อของให้หลาน
เฮ้ย เงินสามพันไปไหนเนี่ย
เงินสามพันในกระเป๋า เฮ้ย เงินเก็บสามพันบาท

โอ้ยแม่ เสียงดังโวยวายอะไรนักหนาเนี่ย

เห็นสิ ผมนี่แหละเป็นคนเอาไป

แกรู้ไหม

แม่ต้องเอาไปลงทุนขายของ
กว่าแม่จะเก็บได้อะมันนานนะ

แม่จะต้องเก็บมาไว้ซื้อข้าวให้หลานแก

ถ้าแม่กลัวไอ้อ้ำมันอดมากนักอะนะ

แม่ แม่จะไปกู้เงินเจ๊หวีเหรอ แม่กู้เผื่อหนูหมื่นหกดิ
ฮะ หนูอาจจะไปลงทุนขายของ หมื่นหก แต่แกต้องหามาใช้คืนด้วยนะ
โถแม่ เมียผมอะมันพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว
สบายแน่ เอาอะ

เฮ้ย นี่พวกแกสองคนเก็บเสื้อผ้าจะไปไหนกันเนี่ย นี่

วันนี้เป็นวันที่เจ๊หวีเขาจะมาเก็บตังค์แกแล้วนะ
อย แกพอจะมีเงินให้แม่เอาไปคืนเจ๊หวีบ้างไหม

เอ้าทำไมพูดอย่างนั้นล่ะลูก
ตอนที่แกสองคนน่ะมาขอร้องให้แม่ไปกู้ตังค์เจ้าหวี
เพื่อไปลงทุนแม่เขาก็ไปกู้มาให้
แต่วันนี้เป็นวันครบกำหนดที่เจ๊หวีก็มาเก็บตังค์
แกต้องหาตังค์มาให้แม่เขาไปคืนเจ้าหวี
โอ้ยแม่แม่มาทวงอะไรกันตอนนี้
อ้อยอะเขาไม่มีเงินให้แม่หรอกนะ
เอางี้ละกัน แม่จ่ายไปก่อนดิ

สภาพอย่างแม่แกจะไปหาตังค์สักหมื่นมาจากไหน
เฮ้ย แม่แก่แล้วนะลูก

เอ้าดูมันเก็บของกันใหญ่เลยดูสิ ยัง ยัง เฮ้

ไม่รู้เป็นเวรเป็นกรรมอะไรของเรานะตา

คนหนึ่ง ก็เอาลูกพิการมาทิ้งให้เราเลี้ยง
คนหนึ่ง มันก็เอาหนี้สินมาให้
มึง

วันที่เราสองคนตาย
มันคงเป็นวันที่ เราสองคนหมดเวรหมดกรรมกันสักที

ไอ้ที่ยืมมาก็ได้ใช้เขาหรือเปล่าก็ไม่รู้

เรามาคุยกันหน่อยนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง

เกมรับจำ
วันนี้มีคู่ชีวิตมาด้วยนั่งอยู่ข้างนั่น
คุณปู่ดวงจันทร์ สวัสดีครับสวัสดี
ปีนี้ย่าอายุเท่าไหร่แล้วครับ

คุณปู่ล่ะครับ หกสิบสี่ค่ะ
ย่ามีลูกชายทั้งหมดกี่คน

ขอ อนุญาต คนโตก็เขาให้ป้าไปยืมเงินคนอื่นมา
เพราะว่าเขาขโมยเงินป้าสามพันไป
เงินป้าจะเก็บไว้ใช้จ่ายซื้อของให้น้องอ้ำกิน
ก็ไม่นึกว่าลูกจะมาขโมยค่ะ
เขาก็บอกให้แม่ไปยืมเงินอีกค่ะ
เมียเขาก็ให้แม่ยืมเงินให้จะไปค้าขายไปขาย ของ ค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่ หมื่นหกค่ะ

ป้าก็ยืมมาให้ยืมมาให้แล้วก็ป้าบอกว่า
ต้องใช้ดอกเขานะลูกนานแล้วทำไมไม่เอาเงินมาคืนแม่
เขาก็บอกว่าเขายังไม่มีเงินคืนค่ะ
ป้าก็ต้องไปจ่ายดอกเขาเงินที่เอามาค่ะ
ไม่ใช่ ว่าไม่จ่ายดอกเขา ค่ะ ค่ะ เนาะ
เป็นเงินของคุณย่าเอง เขาก็ไม่ได้ฟักออกมาเลย ค่ะ
ค่ะเขาไม่ได้ควักเขาไม่ช่วยเหลืออะไรเลยค่ะ
ป้าก็ถามบ่อยๆเมียเขาก็หอบเสื้อผ้าหนีไปเลยค่ะ

หายไปเลยไม่ไม่สนใจป้าเลยไม่สงสารป้าเลย

ตอนนี้ป้าก็ยังเป็นหนี้เขาอยู่ค่ะ

เดือนละห้าร้อยมีก็จ่ายไปตามมี

คือคนรู้จักกันคนสนิทกันก็เพราะว่าเขาเชื่อใจของคุณย่านั่นเอง
แล้วตอนนี้เขาติดต่ออะไรมาบ้างไหมคะลูก

ส่วนคนเล็กก็ เอาหลานมาทิ้งให้ป้าค่ะหลานพิการ
น้องอ้ำช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แม่น้องอ้ำก็ทิ้งเหมือนกัน

อยู่อยู่ประมาณได้หกเดือน
เขาก็ทิ้งน้องอ้ำหนีไปเลยเพราะน้องอ้ำเลี้ยงลำบากค่ะ
กลางวันเป็นกลางคืนกลางคืนเป็นกลางวันและน้องอ้ำก็ต้องนอนอยู่ในเปรย์อย่างเดียว
ป้ากับปู่ดวงต้องผัดกันไกวเปตอนกลางคืนค่ะ เปลี่ยนกันนอนค่ะ
น้องอ้ำตั้งแต่เกิดนอนเปรย์ได้เจ็ดปีถึงได้ลงมานอนข้างล่างค่ะ

ย้อนมาสิคุณพ่อคุณแม่เขาไปตั้งแต่อ้ำกี่ขวบนะ

พ่อก็ไปเอาเมียใหม่แม่น้องอ้ำก็ไปเอาผัวใหม่ค่ะ

ป้ารู้ได้ไงว่าน้องอ้ำเขาผิดปกติ

หมอก็บอกว่าน้องอ้ำสงสัยจะตาบอด
ให้ให้เอาไปตรวจเอาไปหาหมอโรงพยาบาล
โรงพยาบาลก็เลยบอกว่าไม่ได้ตาบอด
แต่น้องอ้ำผิดปกติน้องอ้ำเป็นพิการ
ซ้ำซ้อนพิการสมองเล็ก
แล้วก็พิการออทิสติกค่ะ
แล้วเขาบอกเราไหมคะว่าเราควรจะต้องดูแลเขายังไง?
ก็ให้เอาไปโรงเรียนพิเศษ
แล้วก็ให้ไปหาหมอในโรงพยาบาลนั่นแหละค่ะ ค่ะ
ป้าขายที่ที่อยู่ข้างบ้าน
ไปซื้อข้าวซื้อนมให้หลานกินด้วยตอนยังเล็กๆ
เพราะว่าหาเงินไม่ได้ไม่มีใครทำงานได้
เพราะอ้ำน่ะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยตอนเด็กๆ ค่ะ

กินข้าวก็ต้องป้อน
กินนมในขวดกินน้ำในขวด

ถ้ากินไม่อิ่มกินไม่ทันใจ
เขาก็ตบตีปู่ดวงจนฟันหลุก

ที่ดูแลน้องอ้ำมาตลอดเลยเหรอครับ ครับ แล้วเอ่อ ที่ ที่บอกว่าเวลาเขากินไม่อิ่มหรือเขานอนไม่พออะไรอย่างเงี้ยคือเป็นตั้งแต่ เบบีเลยเหรอคะตั้งแต่ เกิดเลยค่ะอืม อยู่ อยู่ดีๆเขาก็ทำแต่เขา ก็ทำไปยิ้มไปนะตีปู่ทำไป ยิ้ม ไปกิน แสดง ว่าเขาไม่รู เขาอย่าพูด้ ค่ะ
เขาจะสื่อสารแหละ เขาทำปู่หนักสุดคือเป็นยังไงบ้าง?

ค่ะพันค่ะ นี่นี่นี่อ้าว

เขาจะนอนหนุนตักปู่แล้วเขาก็จะเอากำปั้นฟาด คืน แบบนี้แบบนี้ ค่ะ ทุบ ขึ้นมา อ๋อ

โดนตาก็บ่อยเห็นบอกเหรอฮะ ครับ

ตามองเป็นลางๆเลย

อันตรายนะฟาดเข้าไปแรง

ป้าก็ง่วงแบบไม่ลืมหูลืมตา
แล้วป้าก็ไปหาหมอหมอก็ฉีดยาให้แล้วก็หาย

เพราะว่าเราแก่แล้วมันเหนื่อยค่ะ

แต่ป้าน่ะกินไม่อิ่มก็ไม่เป็นไร
ขอให้เขากินอิ่มเพราะว่าเขาต้องดูแลน้องอ้ำ
อาหารถ้ามีป้าก็จะให้ลุงดวงกินเยอะๆ
คนนึงก็ต้องเสียสละเพื่ออีกคนนึง ค่ะ

ทางรายการเราส่งทีมงานไป
มาดูกันว่าคุณปู่เนี่ยดูแลหลานดีขนาดไหนนะฮะ

ว่าไม่ทัน

โกรธ เตะ นะ เหรอ เตะก็ไม่
เป็นไรค่ะ Song an khan.

ต้อง ต้องได้ป้อนเลยเลยหาบ่
ได้ บ่รู้ว่า สบายถ้าเขาไม่สบายเราก็ต้องได้พาเขาไปหาหมอ
นอกจากปู่เลี้ยงมีคนช่วยเลี้ยงอีกไหม

ไม่มีค่ะไม่มีใครช่วยเลยค่ะมีแต่เขามาดู

จริงนะครับรู้เลยว่าเหนื่อยแน่เลยสองคน

ไม่เคยโกรธไม่เคยอะไรหลานเลย

คือจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนเกรี้ยวกราดนะ

เขาอยากเล่นน่ะหรือบางทีเขา อยากจะบอก อยากจะพูด อยากเล่น
แค่เขาสื่อสารไม่ได้

ต่อไปใครจะดูแลน้องอ้ำถ้าไม่มีป้ากับปู่ดวงค่ะ

ห่วงใครมากกว่ากันระหว่างปู่ดวงกับหลานอ้ำ

ถ้าไม่มีปู่ดวงน้องอ้ำก็จะทำยังไง
ป้าไปขายของไม่ได้หาเงินไม่ได้
เขาก็ต้องอดอดทั้งสองคนเลยค่ะ
แล้วก็ กลัวตัวเองจะตายแล้วเขาจะทำยังไงคะ

ขับรถไปก็โดนรถชน

หมายถึงตอนที่ไปขายลอตเตอรี่นี่เหรอครับ

สามครั้งง่วงนอนค่ะ
ป้าก็ขับรถไปพายลอตเตอรี่ไปขับไปขับไป
แล้วก็รถยนต์ก็มาปาดหน้าป้า
ป้าก็เปี้ยงใส่เลยเพราะป้าป้าง่วงนอนค่ะ
นอนแค่สองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงมันง่วงค่ะ
ก็ตั้งแต่รถชนป้านะเจ็บตรงนี้
พ่อไปหาหมอบอกว่ากระดูกอ่อนหน้าอกอักเสบ
สมมุติตอนนี้นะลูกสองคน ค่ะ
เขาเปิดมาเจอเรามีอะไรจะบอกเขาไหมคะ?

แกต้องมาดูแลน้องอ้ำอย่าทิ้งลูกนะ
ก็ต้องสู้กันนะป้านะย่านะ ปู่นะ เป็นกำลังใจให้นะครับแต่ผมหวัง ว่านะครับ จ้า ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวลูกชายบางทีได้เปิดมาดูรายการเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นใหม่ลองดู
วันนี้ เรียกว่าเป็นวันแรกในชีวิตเลยไหมคะ?
ที่ไม่ได้อยู่ติดกับตัวน้องอ้ำ
ใช่ค่ะ คนนั้นค่ะ ครับ
ข้าง ๆคิดถึงแล้ว โอ้คิด

ตอนนี้ย่าทำอาชีพอะไรครับเป็นหลัก

ขับรถไปแล้วก็มีงานก็จอดขาย
แล้วมีตลาดก็จอดขาย ค่ะ ค่ะ
รายได้ตกเดือนละประมาณเท่าไหร่ครับย่า
วันละสามร้อยกว่าบาทค่ะไม่เป็นเดือน

น้องอ้ำจะไม่ผอมจะไม่รีบจะไม่ตัวรีบ
อยากได้เงินไปต่อชีวิตน้องอ้ำค่ะ

น้องอ้ำต้องได้กินถึงจะมีชีวิตอยู่ค่ะ
ของที่ย่าคำสงเอามาจำนำกับทางรายการนั่นก็คือ

นี่คือแผงลอตเตอรี่ขนาด สี่สิบคูณหกสิบห้า เซนติเมตร
ที่อยู่คู่กับคุณย่ามานานนับสิบปี
ขอบอลูมิเนียมติดสติกเกอร์สีสันสดใส
มีรอยถลอกบ้างตามการใช้งานเพราะอยู่ติดตัวย่าแทบทุกวัน
เมื่อการขายลอตเตอรี่คืออาชีพเพียงหนึ่งเดียว

ของจำนำชิ้นนี้ถือว่าสำคัญยิ่งชีพเลยครับ

มีแต่แผงจ้าลอตเตอรี่ไม่มีเลย

แทบจะแบบว่าไม่มีอะไรบุบสลายเลย
รักมากเลยใช่ไหมคะ เอานอน ด้วย หอมด้วยรักค่ะ เอานอนด้วยค่ะ หอมด้วยค่ะค่ะเอานอนด้วย

ตอนซื้อมาราคาเท่าไหร่คะอันนี้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ

มันใส่ได้กี่กี่ใบ
ใบหรือแปดร้อยใบเพราะป้าจะขายแค่แปดร้อยใบ
ไอ้แปดร้อยใบเนี่ยงวดหนึ่งเลยใช่ไหมฮะเหลือกี่ใบก็ว่ากันไป ค่ะ
เรือก็ต้องเอาเองค่ะ เคยค่ะ น้องน้องอ้ำ เคยถูกไหมเคยถูกไหม
หยิบให้ปู่ดวงได้รางวัลที่ห้าค่ะ โอ้
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นของรักล่ะ เนาะเคยเอาไปจำนำไหม? ค่ะ
ไม่เคยค่ะ แต่ตอนนี้คิดเอามาจำนำที่นี่แหละ
เอามาที่นี่แหละเนาะ มาที่นี่ราคาดีสุด ค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนจะไปดูราคาดีสุด ไปดูราคามหาชนกันก่อนอะ
ดูซิว่ามหาชนเขาจะให้ราคาแผงลอตเตอรี่เท่าไหร่ค่ะ
แผงลอตเตอรี่พี่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรพี่ให้สองร้อยละกันช่วยๆกันไป
แผงลอตเตอรี่ผมเอาไปผมก็ไม่ใช้ผมให้แค่สามร้อยบาทครับ
ถ้าซื้อขายจริงๆแผงลอตเตอรี่ ราคาซื้อใหม่มือหนึ่งประมาณพันกว่าบาทค่ะ

ถูกใจคอลอตเตอรี่อย่างฉันเลยให้เจ็ดร้อย
ฉันไม่เคยขายสักทีอะค่ะ เคยแต่ซื้อให้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เลยค่ะ
ฉันมักหลายเรื่องเสี่ยงโชคนี่ ให้ไปเลย สี่ร้อย บาทจ้า
แม่ก็หลายราคาเนาะส่วนใหญ่ก็เป็นคนซื้อทั้งนั้นเลยไม่เคยขายนะ
แต่ว่าราคามหาชนนะคะ เราเฉลี่ยมาแล้วอยู่ที่

บาทจะไปซื้ออะไรได้อะ

เท่าไหร่แล้วเนี่ยนมหลานเขาน่ะเออใจเสียเลยนะให้แค่นี้อุตส่าห์
แผงลอตเตอรี่มานะเดินเท้ามาจากสกลนคร

ใจจืดใจดำแบบนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
เดี๋ยวไปดูราคาที่ได้จากทางรายการของเรานะฮะ
เชิญคุณย่าคำสงประจำที่ครับ
ครับ คุณผู้ชมครับ
และนี่ก็คือแผงลอตเตอรี่นะครับซึ่งเป็นเครื่องไม้เครื่องมือทำมาหากิน
เพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีวิตของคนในครอบครัวของคุณย่าคำสง
แต่วันนี้นำมาจำนำกับทางรายการแล้วมาดูนะฮะว่า

ดีใจค่ะ ป้าซื้อมาแค่เจ็ดร้อยเนาะ
ป้าก็คิดว่าจะได้ สองร้อย สามร้อย นี่แหละค่ะ

ถ้าเกิดว่าคุณย่าคำสงพอใจนะครับ

ขอมอบเงินจากทางรายการไปก่อนเลยนะคะ

ก็ต้องตามกติกาต้องถ่ายของ

พร้อมแล้วเข้าสู่ช่วงไถ่ของครับ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนแม้แต่บาทเดียว
โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
ถึง สองหมื่น บาทเลยครับ
เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งครับ

ว่าที่ใบลอตเตอรี่เนี่ย
มีสัญลักษณ์อยู่ตรงหัวมุมด้านบน

ไปดูใกล้ ๆ โอ้ โห ไม่เคยสังเกต ค่ะ มา
หรือเปล่า หมาอะไรเรานก เป็นรูปนก ไปเข้าที่เข้าที่
นกการะเวก นกการะเวกหรือว่านกปักษาวายุภักษ์นั่นเองนะคะ

เขาบอกว่าเสียงไพเราะยิ่งนัก
ที่สำคัญเลยนะ เป็นนกที่มีค่ามาก
ถือว่าเป็นพญานกเรียกเงินค่ะ
ซึ่งนำไปใช้เป็นตราสัญลักษณ์ของกระทรวงการคลัง
รวมถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนี้ด้วยนะครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
นกกาลเวกรับประทานสิ่งใดเป็นอาหาร
ข้อหนึ่งน้ำมะม่วงสุก
ข้อสองน้ำดอกคำฝอย

จะเป็นน้ำมะม่วงสุกดีหรือว่าเป็นน้ำดอกคำฝอยดี
บ้านย่าครับอย่างแถบภาคอีสาน

มีใช่ไหมเออเราก็นึกว่ามีแต่ภาคกลางนะ เคยได้ยิน
ข้อสองไหมครูดวง

ถามปู่แล้วปู่ยังมืดตึ๊บอยู่
น้ำดอกคำผอยไหมคะ ฝอย

น้ำดอก คำฝอย
น้ำดอกคำหอยก็จะฮากันนะคะ
นกมันต้องกินมะม่วงใช่ไหม

ขอตอบข้อหนึ่งค่ะ

มันหวานก็อาจจะทำให้เสียงเพราะอย่างนี้ ตอบมาแล้วนะคะ ข้อหนึ่ง น้ำมะม่วงสุกค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม เออ เป็นคำ
ตอบที่ เจ้านกการะเวกนี่ย่าเห็นอยู่ทุกวัน แต่ก็ไม่เคยรู้ที่มาที่ไปสักนิด
งึดอีหลี คงต้องเดาแล้วครับคุณย่า

ถูกแล้วนะฮะน้ำมะม่วงสุกนะฮะ
ก็คืออาหารของนกกระเวกนั่นเองนะครับ
กล่าวไว้ในคัมภีร์ปัญจสุธนีนะฮะ
ว่านกกระเวกเนี่ยชอบกินน้ำมะม่วงสุกเป็นอาหาร
บ้างก็บอกว่าเป็นเพราะว่านกชนิดนี้เนี่ยหายาก
เขาจึงเข้าใจกันว่าอยู่แต่บนท้องฟ้า อืม
แล้วก็กินลมเป็นอาหารด้วยเหมือนกัน

มาเข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ

คิดที่จะตัดขาดเลยไหมครับ?

กลับมาก็ให้เขาอยู่บ้านเหมือนเดิมค่ะ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
สำนวนตัดหางปล่อยวัดมีที่มาจากตัดหางอะไร
ข้อหนึ่งหางสุนัข
ข้อสองหางไก่
หางไก่ก็ถูกตัดเหมือนกันค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตัดหางปล่อยวัดจะเป็นสุนัขหรือเปล่า
เพราะหมาที่เราไม่เลี้ยงแล้ว

แสดงว่าสมัยก่อนน่าจะมีไก่มากกว่าหมาเนาะ ค่ะ

วัดไก่วัดก็พอจะเคยเห็นอยู่

แล้วคุณย่าจะไถ่ของได้ตั้งแต่ข้อนี้เลยหรือไม่
มาติดตามต่อกันช่วงหน้าครับ

ลูกหนูตอนนี้ค่ะเอาสีเมจิกมาเขียนข้างฝาเต็มเลย

ย่าคำสงกับปู่ดวงจันทร์
ได้เอาแผงลอตเตอรี่มาจำนำ
เพื่อหาทุนไปซื้อนมให้หลานผู้พิการ
ซึ่งข้อแรกก็ผ่านไปได้ด้วยดี
แต่ตอนนี้มาลุ้นอยู่ที่คำถามที่สอง
หากตอบถูกก็จะไถ่ของกลับบ้านได้ทันที

มีที่มาจากตัดหางอะไร

ปู

สำนวนตัดหางปล่อยวัดนะฮะก็คือการตัดหางไก่
ซึ่งมันมีที่มาจากในสมัยโบราณ
จะมีการตัดหางไก่แล้วก็นำไปปล่อย
เพื่อสะดอกเคาะ
หรือว่าแก้เคราะห์นั่นเองนะครับ

สะเดาะเคราะห์หมายถึงว่าก็เอาเวรกรรมปล่อยไปเลย

ตอบคำถามไปแล้วสองข้อนะคะ ตอบถูกสองข้อ
รับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่น บาท
ที่สำคัญคือ ไถ่ของสำเร็จ
หายวับไปกับตาแล้วนะฮะแผงลอตเตอรี่ของเรา ไปอยู่นู่นแล้วนะฮะ ไปอยู่นู่น

ใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะได้เอาไปต่อยอดทำมาหากินกันต่อเนอะ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
เบ้นแต่เราแปลกใจชื่อทั้งสองคนนี้มากเลยเนอะ
ชื่อคำส่งแหม ดวงจันทร์สุวรรณีให้มานักร้องไหมก่อน โอ้ยเราก็โยงไปได้เนาะ

มันก็มีความหมายอยู่แต่ป้าก็ลืมแล้ว

ถูกป่ะ ตรงๆเลยเนี่ยดวงอีเกื้องใช่ป่ะเรียกอีเกื้องเหรอ จันทร์ตรง

แล้วก็ยังมีคำอื่นอีกนะที่มันมีความหมายเดียวกัน
ไม่รู้ว่าย่าจะคุ้นบ้างหรือเปล่านะครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
คำใดมีความหมายว่าดวงจันทร์

แต่คำว่าทางไหนเนี่ยน่าจะเป็นคำแบบโบราณสุดๆเลยนะ

ถ้าไงมันไม่เพาะ
คงไม่ใช่ ค่ะไหงแต่มันดูแบบไม่นุ่มน

ไม่เพาะแขมันจะเพาะใช่ไหมคะแขเพาะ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

จริงๆมันดูแบบ ดวงแขเพราะ ป้าขอเดาค่ะ ข้อหนึ่งแขค่ะ เดาเนาะ
ตอบข้อหนึ่งนะคะแขค่ะ

โอ้โห
ข้อนี้คิดว่าจะเข้าทางคุณย่าซะอีก หันไปดูปู่ดวงจันทร์ครับ เงียบกริบ

ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องด้วยเถอะ

แล้วถูกแล้วถูกแล้ว

เศร้าใจยิ่งนักหมายถึงหันไปมองดวงจันทร์
ส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เกี่ยวกับพวกบทละคร
บทนิยายอะไรพวกนี้เนาะ
ส่วนคำที่บอกว่าไม่เพราะเนี่ย
คำว่าทางไหนมันเป็นคำโบราณเนาะ

แต่ตอนนี้นะคะสามข้อนะถูกทั้งสามข้อเลยนะคะ

บาท เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ครับ
มาย่าจ๋าย่าชอบฟังเพลงไหมเอ่ย

เมื่อก่อนก็แม่ก็ชอบเพลงของจินตราบ้าง

แต่ตอนนี้ชอบเพลงเขียนฝันไว้ข้างผาค่ะ
หนูนี่ชอบมากเขียนฝันไว้ข้างฝา
ลูกหนูตอนนี้ค่ะเอาสีเมจิกมาเขียนข้างฝาเต็มเลย

อย่างที่บอกนะครับว่าเพลงนี้ความหมายมันดีมากเลย
มันเติมแรงใจกำลังใจให้กับใครหลายคน
ไม่ต้องไปไหนไกลอยู่กับเพลงนี้แหละครับ
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
เจ้าของเพลงเขียนฝันไว้ข้างฝา

นักร้องสาวเสียงโศก
นักร้องเสียงระคังแก้ว

รัชนกศรีโล พันธ์ค่ะ อ่า อ่า
นักร้องสาวเสียงโศก เขาก็ร้องเสียงโศก
เสียงระคังแก้วเสียงเขาก็เพราะ

เพลงนี้มันก็โศกค่ะ ไหม

ข้อหนึ่งค่ะ นักร้องสาวเสียงโศก

เพลงของคุณรัชนกเขาหนักไปทางเพลงเศร้า

นักร้องสาวเสียงโศก
แต่คนที่ต้องโศกในข้อนี้
จะเป็นคุณย่าคำส่งหรือเปล่าเนี่ย

คุณรัชนกศรีโลพันธ์มีฉายาว่า

หรือว่าสาวใต้เสียงโศก
มีผลงานที่มีชื่อเสียงมากมายเลยนะครับ

วันนี้ตอบคำถามไป สี่ ข้อตอบถูกทั้ง สี่ ข้อเลยนะคะ
รับเงินสะสมไป สองหมื่น บาท

จาก สองหมื่น จะเพิ่ม สี่หมื่น ทันที

กติกาเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ
และตั๋วจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
ปิงปองสะเทินน้ำ
ผู้จำนำจะต้องเป่าลูกปิงปองสะเทินน้ำในแก้ว

หากระหว่างทางเกิดทำลูกปิงปองหล่นไว้ที่แก้วไหน
ทางเราใจดีครับ ให้เริ่มใหม่กันที่แก้วนั้นไปเลย
หากทำสำเร็จภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
รับเงินรางวัลเพิ่มไปอีกหนึ่งเท่าทันทีเลยครับ
ลมยังดีอยู่ไหม
เป่ากบครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
เคยใช่ไหม ตั้งแต่สมัยเรียนเนอะเนาะ ปูมีเทคนิคไหมกับการเป่าอะ เคยค่ะใช่ มีครับ

เดี๋ยวเชียร์นะหนึ่งร้อยวินาทีนะครับ
ทำให้ได้นะถ้าพร้อมแล้วประจำที่จ้ะ

วินาทีมีมูลค่านะครับขอให้โชคดีครับ

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

พอรู้ว่าจะเล่นเกมนี้กลัวว่าป้าจะเป่าไม่ไปค่ะ
เพราะมันต้องใช้แรงเยอะค่ะ
พอเล่นแล้วป้าก็ทำได้
ไม่ยากเหมือนอย่างที่ป้าคิดไว้ค่ะ
เอาล่วงล่วงไปแล้วนี่นี่มาแล้วมาแล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ป้าจะพยายามค่ะป้าจะสู้เพื่อน้องอ้ำค่ะ

โอ้โอ้ โอ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอุ้ยสุดท้ายสุดท้าย เก่งเก่งเก่งเก่ง

ตรงนี้เลย โอ้ ยใจเย็นๆครับปูแม่จัดย่าไปซะฟอดใหญ่เลย
เรายังต้องดูเวลากันก่อนนะครับ รีบฉลองเกินไปหรือเปล่า
ช่วงหน้าเรามาดูกันครับว่าย่าคำสงจะทันเวลาหรือไม่
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
การจำนำของย่าคำส่งในวันนี้ เรียกว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบเลยแหละครับ
เพราะตอบคำถามถูกทั้งสี่ข้อ

เมื่อต้องมาเจอกับเกมปิงปองสะเทินน้ำ
ไม่รู้ว่าจะทำปู่ย่าสะเทือนใจน้ำตาตกในหรือไม่

ใจจังทำไมผมดูย่าทำอะ

ได้กำลังใจอยู่ข้างๆค่ะ

แต่คุณแม่คุณพ่อจ๋ามาลุ้นกันต่อนะ
ถ้าเกิดว่าไม่เกินหนึ่งร้อยวินาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับ

มาลุ้นกันว่าย่าคำสงทำได้หรือไม่ได้ครับ

หากทำได้ทันเวลาเงินรางวัลจะเบิ้ลเป็น สี่หมื่น บาท
ครอบครัวของหญิงชราจะไม่ต้องอดอยากไปอีกนาน
การจำนำของปู่ย่าที่สู้สุดกำลังเพื่อค่านมของหลานที่รัก
ได้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วครับ
ผลจะเป็นอย่างไรมาฟังกัน

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาดูไว้

เหลือเฟือเลยอะ เร็วมาก
วันนี้นะคะคุณย่าคำสงทำสำเร็จนะคะ
เงินสะสมนะจาก สองหมื่น เพิ่มเป็น สี่หมื่น บาทนะคะ
แล้วก็ได้เงินจำนำจากตอนแรกอีก สามพัน บาท
วันนี้รับไปทั้งหมด สี่หมื่นสามพัน บาทค่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ

ถ่ของสำเร็จ
ย่าจ๋าเงินจำนวนนี้มีค่าสำหรับครอบครัวเรามากไหม
มีค่าที่สุดเท่าชีวิตป้าเลยค่ะ

ซื้อข้าวซื้อนมซื้อนมให้น้องอ้ำ
พ่อนุ่มตัวนี้จะช่วยชีวิตน้องอ้ำ
ไม่ให้น้องอ้ำตัวลีบตัวผอม
แล้วก็ซื้อที่นอนให้น้องอ้ำค่ะ

ส่วนหนี้ป้าก็จะหาใช้เข้าไปเรื่อย

มารายการเราวันนี้จริงแล้ว

ดีใจค่ะดีใจที่ตรงนี้ให้โอกาสป้า
ได้มีโอกาสได้มาได้เงินกลับไปให้น้องอ้ำ
กราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบคุณจริงๆ ค่ะ โอ้ยขอบคุณ ค่ะ
บ กับ

ขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะคะ

มีกำลังใจจากทุกๆคนที่ตรงนี้ค่ะ

คุณป้า

ให้คุณปู่และคุณย่าสุขภาพแข็งแรงนะครับ
คุณพระคุ้มครองครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ
และเช่นเคยนะคะ ช่วงไถ่ของจำนำให้คนทางบ้าน
วันนี้นะคะ ทางรายการจะไปไถ่ให้ใคร

ในวันนี้เราขอไถ่ของให้กับคุณปฏิภาณ

ที่ต้องนำกล้องไปจำนำในราคา สองพัน บาท
เพราะคุณปฏิภาณเป็นช่างซ่อมคอมพิวเตอร์
แต่ในปัจจุบันลูกค้าเริ่มน้อย
จนทำให้ค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอ
เมื่อมาถึงรายการเกมรับจำนำแล้ว
ก็จัดการไถ่ของให้ไปเลย
เป็นกำลังใจให้ขอให้สู้ต่อไปนะคร

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีๆแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ

รายการเกมรับจำนำของเรานะครับ

สามารถนำของอะไรก็ได้มาจำนำกับทางรายการ
แล้วก็รับเงินจำนำสุดพิเศษแบบนี้

เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์เวลา หกโมงเย็นค่ะ
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
เบนซ์กับพี่เอรอต้อนรับเสมอค่ะ

บอกว่าผู้จำนำของเราโดนทวงหนี้โหด
แถมยังมีอาวุธครบมือด้วยค่ะพี่
แล้วหนี้ที่ก่อนะ ตัวก็ไม่ได้เป็นคนก่อด้วย

อย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย
แล้วตอนนั้นที่เราไป ยืมเงินเขาแต่เราไม่ได้บอกพี่

ก็ที่ผ่านมาที่ผิดที่พลาด

แต่ก็มีสิ่งที่เก็บกฎไว้ในใจ
แต่ว่าที่ผมพูดออกมามีแต่สิ่งดีๆให้

ของที่พี่ชาติเอามาจำนำคือ

อ้ายกุ๊กปี้

เกมรับจำนำ